ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
เป็นรายการเกมโชว์ที่เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้วตอนนี้

แล้วถ่ายว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
คุณก็มีสิทธิ์นะครับได้รับแต้มสะสมไว้รับของรางวัลกันได้เลย

เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
แค่นี้ก็สามารถสะสมคะแนน
อะไร
อย่ามาจับสิคะอันนี้เรด้าหาหนูค่ะ
วันนี้แต่งตัวสไตล์นี่น่ารักแบ๊ว

เซล่ามูน ญี่ปุ่นวันนี้มิกกี้เมาส์

มินนี่เมาส์ เป็นหนู มินนี่เมาส์ น่ารัก
เรามาทักทายกันก่อนดีกว่านะครับนะครับ

คุณพรคุณหนูนาคุณปัญญาคุณพลอย
คุณสมศรีและคุณสรพงศ์
หนุ่มสวนยางค่ะที่มีใจรักในเสียงเพลงนะคะ
แล้วก็ยังมีใจรักในเอ็นเวสเพสลี่นะคะ

สำเนียงเป็นภาษาอังกฤษ Elvis Presley นะคะ

มีการเปลี่ยนจงเปลี่ยนชุดนะคะหลังจากไปหนึ่ง
เขาบอกว่าวันนี้ผมขอเป็นชุดเก่งของผม
เขาบอกว่าชุดนี้สีเนี่ยเป็นสีเก่งของเขา
เขาถือเลิกถือชัยนะครับ

จะหล่อแล้วเอาการแค่ไหนพบกันเลยค่ะ
เอ็นเวสเพสลี นะคะคุณ คุณแผนครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้

เป็นนุ่มนิรนามมาจากเมืองตราด
เป็นนุ่มที่มีอาชีพกรีดยาง

มารายการของเราเป้าหมายของเขา
ตอนแรก บอกว่าอยากได้

เปล่าไปทำสังกษีทำรั่ว

บ้านเลยนั่นแหละ นั่นแหละ

อ้าวให้เหมือนมดแดงลองแปลงร่าง นาที

แปลงร่างเป็นไอ้มดแด

เดี๋ยวนะ แฟนว่างเขาชอบคือหีไดดาเมื่อกี้โชว์ทำไมหลานที่บ้านก็ทำได้

ตอนนี้เนี่ยเวทีแห่งนี้เป็นของคุณขุนแผนแล้วนะครับ
มีสิทธิ์หยิบเงินหนึ่งล้านบาท
อันนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดเล่นพูดตลกอะไรกัน
คุณขุนแผนต้องคิดว่าตอนนี้เราจะคว้าเงินหนึ่งล้านบาท

พร้อมไหมครับพร้อมครับเพลงที่หนึ่งนี่มูลค่าสามพันบาท

เป็นไงครับ
ตกอยู่ในความเงียบ ตกอยู่ในความเงียบงัน
โดยมากเพลงผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบร้องหรอก

แต่โดยมากผมจะเพลงสนุกสนาน
ค่ะ ไม่ใช่แนวของเรา เราเราแนวของคุณขุนแผน ไม่ใช่แนว

คืนเครง คืนเครงเมื่อกี้นี่ออกมันออกเศร้า
คุณขุนแผนนะครับเพลงที่หนึ่ง
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ใครบอกหยุด เล่นสิเล่นเล่น

จากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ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

หวั่นใจเหลือเกิน หวั่นใจ
คือคือผมทำใจแล้ว เรือเอ่ย

แต่ผมจินตนาการว่าเป็นหนูนานี่แหละ
คนที่เราปิ้งอะไรเนี่ย

เอากำลังใจในด้านเพลงเฉยนะคะ

เพื่อตกรอบน้องเขาอาจจะเห็นใจ
เอาตัวเข้าแลกขนาดนี้เลยล่ะครับ

ตอนนี้นะคุณขุนแผนมืดมนต์เหลือเกิน
ท่านที่อยู่ทางบ้านล่ะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ
ใครที่ไม่มืดมนต์ตอบได้เลยค่ะ
ครับผมมาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่า สามพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอ
เปิดใจได้เลยว่าชอ
ตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน
คำถามทำเพื่อใครกัน
นี่สวรรค์ให้เธอเฉลย
ดังคนคุ้นเคย
ใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย
เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย
มาส่องใจพี่เฉยเมย
ให้มองเห็นทางเดินหาความเหงาคุ้นเคย
ทางใจที่ใครผ่านเลย
เอ่ยถ้าเธอมาเริ่ม
เดี๋ยวขอท่าที่ถอยหลังตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
มีเนื้อเพลงมีท่อนไหนอะไรไหมฮะที่ได้แรงบันดาลใจจากทางคุณหนูนามีมีไหม
คือตอนเขาขึ้นมาใหม่ก็โอ้ใช่เลย

ใช่เลยไง หนูนาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วอย่างเจอหนูนานี่ใช่เลยไหม

แล้วถามเขาหรือยังว่าเราใช่ไหม
สามพันบาทเป็นเพลงแรกของเขาในวันนี้นะครับ

ร้องได้หรือร้องผิดครับ
เพลงแรก

โอ๊ยจะเศร้าไปนะฮะ

มูลค่าสามพันบาท

คุณแผนเหรอคะ?

กะว่าเขาจะมาไม่ถึงผมจะรีบกระโดดกอด

แต่ว่ากำลังใจก็ไม่ได้หมดไปจากเวที

โอ้โห

หลังนี่แกมีล้วงกระเป๋าด้วย

แล้วอาชีพนั้น
ผมชอบมากเลยที่ร้องเพลงแจ็คธนพลนี่ถูกเป๊ะ

ว่ารถความล่าสุดนี่ก็ฝีมือคุณสรพงษ์ ฝีมือผม
แฟนคุณเรียกนู่น ขึ้นไปทำไมลงมา

เพลงชื่อคนที่รอคอยนะครับ
ก็เป็นเพลงดังสร้างชื่อเสียงให้กับคุณแจ็คนะครับ
ก็แต่งโดยครูสลาคุณวุฒิ
และตอนนี้ค่ะคุณขุนแผนร้องได้ไปแล้วนะครับ
เพลงแรกค่ะรับทันทีค่ะ สามพัน บาท

เพลงนี้ถือว่าคุณเป็นเซียนไหม?

แทนที่จะซ้อมร้องพ่อเอ้ยซ้อมเต้น ชักชัก พ่อ ร้องได้ให้ล้าน